ยังอยู่ที่เรื่องของการทำบุญการทำดีนะคะ

ว่าแต่ละจังหวัดมีบรรยากาศการทำดีอะไรบ้างนะคะ
ไปเริ่มต้นกันเลยค่ะคุณผู้ชมที่ชนบุรีนั่นเองนะคะ
โดยนายพักคธรทรเทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรี
ก็เป็นประธานเปิดกิจกรรมโครงการจิตอาสาพิทักษ์ชายหาดบางแสน
เลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกร
บดินทรเทพยวรังกูล
เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพันศา หกสิบหก พันศานะคะ
ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้
รวมถึงเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับนักท่องเที่ยว
แล้วก็มีทุกภาคส่วนเข้าร่วมกว่า ห้าร้อย คน
ก็เป็นบรรยากาศที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรี
นายพักครทรเทียนชัยเนี่ยเป็นประธานเปิดนะคะครับ
ไปดูพื้นที่ป่าสาธารณะโรงโม่บริษัททองขาวจำกัด
ตำบลสาลาลายอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ซึ่งนายสุรสีกิติมณฑลอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตร
เป็นประธานในการปลูกป่าปล่อยปลา
แล้วก็รับมอบเมล็ดพันไม้สืบสารศาสตร์พระราชา
และถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทร
มหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษ
เลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า
และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิลาลงกรบดินทระเทพยวรางกูล
ที่พยาวเนี่ยนะคะนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเนี่ยค่ะ
เป็นประธานเปิดโครงการปลูกป่า
สร้างฝ่ายชะลอน้ำ หกสิบหก พันศา หกสิบหก ฝ่าย หกพันหกร้อย ต้น
เลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกร

เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพันศา หกสิบหก พันศา
ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้
ที่บริเวณป่าชุมชนบ้านห้วยหม้อ
ที่ตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองพยาว
พื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่จำนวนสามสิบไร่
แล้วก็มีทั้งข้าราชการทหารตำรวจรวมถึงประชาชน
เข้าร่วมพิธีนี้เป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ด้านนายอัธพรสิงหวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ประกอบพิธีถวายเครื่องราชศักระ
หน้าพระชายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิลาลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
ก่อนจะเปิดงานมหากรรมแห่เทียนพรรษา หกสิบเจ็ด อายรา

เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชมพันศา หกสิบหก พันศา

และสืบสารวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ
ในช่วงเทศกาลวันอาสานหบูชาและวันเข้าพรรษานะครับ
ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเส้นทางวัฒนธรรมอีสานใต้
ให้เป็นที่รู้จักของชาวไทยและชาวต่างชาติ

ใช่ค่ะ จากสุรินทร์เมืองช้างมาต่อกันเลยค่ะ

นายวรสิทธิ์พุทธจีบนายอำเภอกเกษตรสมบูรณ์
ก็นำจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจกว่า สองร้อย คน
ร่วมกับทหารจากหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบห้า

บริเวณรอบพระธาตุกุจจอกที่ตำบลบ้านยางนะคะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นที่นับถือของชาวเกษตรสมบูรณ์
เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิราลงกรบดินทรเทพยวรังกูล
เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบหก พรรษาค่ะ